เรายังตามกันต่อนะครับกับเหตุสะเทือนขวัญไม่ใช่แค่ในเมืองไทยเท่านั้น
ผู้คนทั่วโลกที่ทราบข่าวสะเทือนใจกันทั้งหมดเลยนะฮะ
เหตุกราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตะมนต์อุทัยสวรรค์ที่อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู

นี่คือภาพของขบวนรถที่เจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงศพ
ของผู้ที่สูญเสียในวันนี้เนี่ย
เพื่อจะไปที่โรงพยาบาลหรือว่าโรงพักนะฮะ
มันมีขั้นตอนต่างที่ต้องไปชนะสูตรไปพลิกศพกันอีกนะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
เราจะพูดคุยกับคุณภูริพัฒน์นะครับคุณภูริพัฒน์ครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับ
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่ครับผม
กำลังตามรถขบวนของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่จะลำเลียงน้องทั้งยี่สิบหกคน
ไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่เบื้องต้นได้รับรายงานแบบนี้ครับว่า
ก่อนที่จะไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนั้น
ตอนนี้จะส่งศพไปรวมกันที่สถานีตำรวจภูทรนากลางก่อน
เพื่อที่จะให้ศพทั้งหมดนั้นมาครบทั้งสามสิบแปดศพ
ก่อนที่จะส่งไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลรวมไปถึงพิสูจน์สาเหตุของการเสียชีวิต
คุณผู้ชมครับต้องยืนยันแบบนี้ครับว่า
ตัวเลขของผู้เสียชีวิตนั้นมีทั้งหมดสามสิบแปดราย
เสียชีวิตภายในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ยี่สิบหก ราย
เสียชีวิตในหมู่บ้านนั้นสิบแปดราย

ในโรงพยาบาลนี้มีโรงพยาบาลนากลางสามราย
แล้วก็ที่โรงพยาบาลศูนย์ขออภัยครับโรงพยาบาลหนองบุรมภูหนึ่งรายนะครับ
ซึ่งตอนนี้เรามาถึงที่โรงพักที่นากลางแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการจัดขบวนเพื่อที่จะเข้าไป
ต้องบอกแบบนี้ครับศพมีค่อนข้างเยอะ
ต้องใช้รถในการที่จะขนนั้นหลายคัน
แต่รถที่ใช้ขนหลักก็คือรถของมูลนิธิร่วมกระตันยู
ซึ่งเป็นลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์ลักษณะคันใหญ่แบบนั้นนะฮะ
ศพทั้งหมดอยู่ที่นั่นยี่สิบหกศพที่จะนำส่งในวันนี้
และตอนนี้เรายังคงรออีกที่เหลือที่อยู่ภายในหมู่บ้าน
แล้วก็รวมไปถึงศพที่อยู่ภายในบ้านของผู้ต้องหาด้วย
ก่อนที่จะนำไปสู่โรงพยาบาลนั่นเอง
ตรงนี้มีผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
คนตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์รออยู่ที่นี่
เพื่อที่จะตรวจสอบความเรียบร้อยรวมไปถึงกำชับ
พนักงานสอบสวนให้ทำคดีอย่างรอบครอบนั่นเอง

แสดงว่าจุดตรงนี้เนี่ยคือจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กใช่ไหมครับ

ถูกต้องครับที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมียี่สิบหกศพครับ

ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กน้องหนูทั้งนั้น

นั้นครับเป็นเด็กยี่สิบสองคนแล้วก็เป็นผู้ใหญ่อีกสี่คน
ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกกับผมนะครับว่า
ตัวของเด็กที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ไม่ได้เสียชีวิตจาก
เรื่องของกระสุนปืนนะครับคุณภาคภูมิ
แต่ถูกคนร้ายใช้อาวุธมีดในการที่จะทำร้ายร่างกายน้องนั่นเอง

แบบนี้ในส่วนร่างของคนร้ายเนี่ยค่ะคุณภูริพัฒน์

ตอนนี้เหมือนตอนนี้เนี่ยผมได้รับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่นะครับว่า
ศพของคนร้ายเนี่ยอยู่ที่บ้าน
กำลังอยู่ระหว่างการรำเลียงที่จะมารวมกันที่นี่
แน่นอนครับต้องมีการแยกศพของคนร้ายอย่างแน่นอน
เพื่อที่จะนำส่งขึ้นรถคนละคันกัน
แต่แน่นอนว่าทุกศพนั้นจะไปรวมกันที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับ
แบบนี้พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องหนู
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เขาจะสามารถตามไป
หรือว่าดำเนินการอะไรในช่วงคืนนี้ได้ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่นั้นไม่ได้อนุญาตให้รับศพไปนะฮะ
ทุกศพเนี่ยต้องไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีก่อน
แต่ตอนนี้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ทางเจ้าหน้าที่ให้พ่อและแม่รวมถึงญาติ
เตรียมเอกสารส่วนตัวของน้อง
รวมไปถึงเอกสารของญาติผู้ปกครอง

ในวันนี้ทางมูลนิธิขออภัยครับ
ทางแพทย์นิติเวศนั้น
ก็จะเตรียมผ่าชนะสูตรศพของน้องภายในคืนนี้เลย
ซึ่งทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่าน อนุทินชาญวิรากูลเนี่ย
ก็เดินทางมากำชับด้วยเหมือนกัน
ว่าคืนนี้ต้องเริ่มทำการชนสูตรเลย

สามารถที่จะให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนาได้คุณภาคภูมิครับ
ครับคือตามขั้นตอนแต่ละศพ
เจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนว่า
จากการเสียชีวิตเนี่ยสภาพการเสียชีวิต
เขาถูกคนร้ายทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
หลังจากนั้นก็จะตรวจสอบให้ชัดว่าแต่ละศพคือใคร
แล้วก็ส่งมอบให้กับญาติใช่ไหมครับคุณภูริพัฒน์

อย่างที่บอกไปว่าศพหลายหลายศพเนี่ย
ไม่ได้เสียชีวิตจากการที่ถูกคนร้ายเนี่ย

เสียชีวิตเพราะว่าจากการถูกคนร้ายปาดคอบ้าง

บรรทุกศพของน้องผู้เสียชีวิต

แล้วก็เรามารอเพื่อที่จะให้ครบ๓๐
เพื่อที่จะนำส่งที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีครับคุณภาคภูมิครับ
ค่ะสนใจข้อมูลของคุณภูริพัฒน์
เรื่องของผู้เสียชีวิตที่ไม่ได้เสียชีวิตจากกระสุนปืนเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตจากคมมีดด้วย
ครับ มีข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมจากทางตำรวจบ้างไหมคะ
เกี่ยวกับอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
เกี่ยวกับการเสียชีวิตจากคมมีดจากคนร้ายเนี่ยค่ะ
ลักษณะของมีดที่คนร้ายใช้คุณเขมมาสอนครับ

ซึ่งมีดเนี่ยตำรวจสามารถไปตรวจยึดได้ที่บ้านของผู้ต้องหาเอง
ที่ก่อเหตุซึ่งหลังผู้ต้องหาเสียชีวิตไปแล้วฮะ
พอไปตรวจสอบเนี่ยก็พบอาวุธมีดนั้นตกอยู่ภายในบ้าน

เป็นอาวุธที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุครับคุณเขมมาสอนครับ

คุณภูริพัฒน์ไป ไปติดตามเรื่องนี้ตั้งแต่บ่ายเนี่ย
คือสภาพพื้นที่จิตใจของชาวบ้านในพื้นที่
ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลนี่ตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้างคะเนี่ย
คือคนไทยดูข่าวนี้แล้วเศร้าเหลือเกินครับคุณภูริพัฒน์
ผมคิดว่าไม่เฉพาะคนไทยที่เศร้า
คนทั่วโลกน่าจะเศร้ากับเหตุการณ์นี้ด้วยคุณภาคภูมิครับ

ก่อนหน้านี้ตอนที่ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้

ตัวของชาวบ้านไม่มีใครกล้าที่จะออกมาเลย
เพราะว่าตำรวจยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
พอชาวบ้านพากันหลบอยู่ในบ้าน

จนกระทั่งได้ทราบข่าวว่าตำรวจนั้นสามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว

ชาวบ้านถึงจะสามารถที่จะออกมาจากบ้านได้แล้วก็มาดู
ก็พบว่าลูกหลานของตัวเองนั้นเสียชีวิตแทบทั้งหมด

จำนวนเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยมียี่สิบถึงสามสิบคน
ส่วนใหญ่เป็นเด็กในหมู่บ้านทั้งหมด
ทั้งหมดเป็นเครือญาติกันคุณภาคภูมิครับ
เกิดความเศร้าเกิดความสูญเสียอย่างมาก

จะดูแลเขายังไงฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้มีทางยุติธรรมจังหวัดหนองบัวลำพู
พูดคุยกับทางญาติเรียบร้อยแล้วคุณภาคภูมิครับ

เตรียมข้อมูลต่างเพื่อที่จะขอรับเงินเยียวยา
คือเบื้องต้นน่าจะสามารถจ่ายเงินได้วันพรุ่งนี้เลย

โดยศพทั้งหมดจะได้ยอดเงินในการช่วยเหลือเยียวยา
ประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ที่จะช่วยเหลือเยียวยาในการจัดการศพเอ่ย
ในการที่จะเกี่ยวข้องกับทางคดีเอ่ย

และท่านสมศักดิ์เทพสุธินก็จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ค่ะเรื่องของเงินเยียวยามันก็เป็นตามขั้นตอนของกฎหมาย
แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเงินนะคุณภูริพัฒน์เนอะ
เรื่องของสภาพจิตใจความรู้สึกของพ่อแม่
ผู้ปกครองของเด็กหรือว่าของคุณครูที่สูญเสียเนี่ย
การเยียวยาสภาพจิตใจจะมีการดำเนินการกันยังไงอะ
ได้เอาทีมนักจิตวิทยาหมอจิตเวทลงมา
พูดคุยกับครอบครัวของผู้สูญเสียเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณเขมสอนครับ
แต่อย่างที่บอกไปตอนนี้ทางญาติไม่พร้อมที่จะพูดคุย
เพราะว่าลูกของตัวเองยังเป็นเด็ก
และตอนที่น้องเนี่ยโดนทำร้ายเนี่ยก็เป็นตอนที่น้องเนี่ยนอนหลับอยู่

ไม่มีใครเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ญาติยังไม่พร้อม ในการพูดคุยไม่ว่าจะกับทางเจ้าหน้าที่เองหรือว่ากับใครต่างๆเองตอนนี้ทางญาติเนี่ยค่อนข้างที่จะโศกเศร้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทางพรุ่งนี้เนี่ยก็คาดว่าจะมีการจัดทีมเยียวยาชุดใหญ่เพื่อที่จะเข้าไปภายในสู่หมู่บ้านครับเพราะอย่างที่ บอกไปแต่ละคนเป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดคุณภาคภูมิเชียงสอนครับทอืม ครับั้งหมด เป็นญาติพี่น้องกันนั่นหมายความว่าความสูญเสียเนี่ยก็เกิดครับ
ขึ้นในวงครอบครัวในหมู่บ้านเดียวกันทั้งหมดครับ คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับคุณครูที่อยู่ที่ศูนย์หลายท่านเลยนะฮะวันนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับผมได้พูดคุยกับครู
ซึ่งครูที่เข้าไปช่วยเหลือคุณพักภูมิเขมสอนครับ
พยายามที่จะเข้าไปช่วยเหลือแล้ว
แต่คนร้ายเนี่ยพยายามที่จะใส่กระสุนปืนเพิ่ม
ผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนั้นครูหลายคน
พอเห็นคนร้ายเนี่ยยิงสองคนก่อนที่อยู่บริเวณด้านหน้า
ก็คือเจ้าหน้าที่แล้วก็เด็กอีกหนึ่งคนอายุเจ็ดขวบ

พอยิงเสร็จทั้งครูก็รีบวิ่งหนีกัน
เข้าไปล็อกประตูของศูนย์เด็กเล็ก
แต่ตัวของคนร้ายยิงยิงปืนเข้าไปในศูนย์เด็กเล็กหนึ่งนัด
กระจกแตกแล้วก็ถีบประตูเข้าไป
หลังจากนั้นเนี่ยครูก็พยายามที่จะปีนกำแพงหนีออก
และพยายามที่จะช่วยเหลือแต่ตอนนั้นช่วยเหลือไม่ได้

หลังจากนั้นคนร้ายก็เข้าไปทำร้ายเด็กทั้งหมด
รวมไปถึงครูที่ตั้งคันจำนวนแปดเดือน

ก็โดนทำร้ายจนเสียชีวิตด้วย
ซึ่งตอนนี้ทางครูสภาพจิตใจครู

เพราะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาตัวเองได้ครับ
คุณครูที่เสียชีวิตหนึ่งท่านเนี่ยคือท้องอยู่แปดเดือนใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับครูที่เสียชีวิตท้องอยู่แปดเดือน
ผมได้พูดคุยกับสามีของเขานะฮะ

เขาบอกว่าเมื่อเช้าเพิ่งกอดภรรยา

แล้วก็จูบลูกที่ตรงท้องของเขาอะฮะ
ลูกชายเขาเขาบอกว่าเขาสูญเสียทั้งตัวของเมีย
เขาสูญเสียทั้งตัวของลูกชายไป
ตอนนี้เขาค่อนข้างสิ้นหวังค่อนข้างหมดหวัง

โดยครูคนนี้เขาตัวของสามีนะฮะ
เคยบอกแล้วครับว่าอยากจะพาไปเป็นครูอยู่ที่อื่น
แต่ตัวของครูคนนี้เองบอกว่าอยากจะอยู่ที่นี่

เพื่อที่จะนี่แหละฮะพัฒนาของเด็กของตัวเอง
แต่ก็ถูกตัวของสิบตำรวจเอกปัญญาเนี่ย
มาทำร้ายจนเสียชีวิตครับคุณภาคภูมิครับ
มีข้อมูลในลักษณะที่ว่า

เสียชีวิตเกือบทั้งหมดใช้คำว่าเกือบใช้คำนี้
นั่นหมายความว่าก็มีเด็กที่รอด
มีเด็กที่รอด ชีวิตหนึ่งคน ใช่ไหมคะ
ทางครูบอกกับผมครับว่า
ตอนนั้นเนี่ยน้องนอนอยู่โชคดีคุณผู้ชมครับ
โชคดีที่น้องเนี่ยไม่ได้ตื่นขึ้นมา
คนร้ายเนี่ยคิดว่าน้องเสียชีวิตไปแล้ว

ทำให้น้องคนนี้เนี่ยรอดชีวิตอยู่คนเดียวครับคุณเขมสอนครับ
ตอนนี้น้องเขาได้รับการดูแลยังไงอะคะน้องที่รอดชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในความดูแลของครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จากครอบครัวตอนนี้มีทีมเยียวยาจิตใจ
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เอง
รวมไปถึงของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นหมอจิตเวชแพทย์จิตเวชเนี่ย
ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วคุณเขมมาสอนครับ

คุณภูริพัฒน์ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยฮะว่า
เราเห็นจากภาพที่คุณภูริพัฒน์ได้ส่งภาพเข้ามาเนี่ย
ณขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการขั้นตอนไหนกันอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ทางศพของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเดินทางมาถึงที่สถานีตำรวจภูธรนากลาง

ตอนนี้เรายังคงจอดรถเพื่อที่จะรอศพอื่นที่จะมาสมทบที่นี่
อย่างที่บอกไปครับศพทั้งหมดจะถูกลำเลียงจากที่สพนากลาง
ไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีเพื่อที่จะทำการชนะสูตร
คุณภาคภูมิครับตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อยู่บริเวณจุดนี้
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกระตันยู
แล้วก็มูลนิธิของอีกหลายหลายมูลนิธิร่วมกระตันยูเข้าไปช่วยน้ำท่วมที่ขอนแก่นมานะฮะ
พอรู้ว่ามีเหตุใหญ่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูพากันมาที่นี่เพื่อที่จะช่วยเหลือที่นี่เลยทันที
เพิ่งมาถึงเมื่อช่วงเย็นนี้เองเราก็ได้พูดคุยกันว่าโอ้โหเหตุแบบนี้
เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีกแต่ก็เกิดขึ้นคุณภาคภูมิครับ
อ่าเดี๋ยวความคืบหน้ายังไง รอคุณภูริพัฒน์รายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ